ตอนนี้เราไม่ยากติดตาม

ก็ทั้งดีไซน์แล้วก็ช่วยเรื่องบริหารด้วยค่ะ

เราก็คือต้องดูแลในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ ใช่ค่ะก็ก็
ก็ต้องอย่างกว่าจะมาเป็นงานวันนี้ก็ต้องเข้าประชุมหลายรอบ
ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรจากเมื่อก่อนเพราะว่าตอน
อาจจะต้องแบ่งเวลามากขึ้นกว่าเดิมหลังจากนี้ไหมคะหรือว่าก็ ก็น่าจะ
คล้ายเดิมค่ะแต่ว่าก็น่าจะสนุกมากขึ้นเพราะว่าเราจะได้แบบออกความคิดเห็นอะไรแบบนี้
เหมือนแบบช่วงนี้แบบหลายคนทักว่าดูสดใสมีน้ำมีนวล

ออกกำลังกายด้วยกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายาม balance เหมือนเหมือนคอนเซปต์ของ Waking Bee ค่ะ ก็ไม่ไม่ได้ทั
แต่ว่าไม่ได้ทักว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเออดู
ตอนนี้ก็ไม่แล้ว รู้สึกไงบ้างก่อนนะที่คนแบบมองว่าเราเสพติดการออกกำลังกายจนผอมอะไรอย่างเงี้ย มันกดดันไหม เวลาคน ทักเออก็ ก็มันเป
ช่วงชีวิตเนอะมันก็ต้องเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ
หาหาสิ่งที่เหมาะกับเราอะไรอย่างนี้
เราก็รู้แล้วว่าเราจะ balance ตัวเรายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ณวันนี้ balance ยังไงบ้างชีวิต
ก็กินแหลกเลยแล้วก็กินเท่าไหร่ก็ค่อยไป burn อะไรอย่างเงี้ย

ก็แฮปปี้ค่ะแฮปปี้ค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินเละเทะอะไรอย่างเงี้ย

เราก็อยากทำให้ figure เรามันดูแบบเออแบบ
ขึงขังจริงจังหน่อยก็ต้องมีแบบกล้ามเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พยายามเน้นวิธีการสร้างกล้ามเนื้อมากกว่า
ขอบคุณค่ะ แสดงว่าเมื่อก่อนเราแย่มากแน่เลยค่ะ
ผอมไปนิดผอมไปนิดตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
ก็ขึ้นนิดหน่อยค่ะไม่ได้เยอะมาก
ก็ก็ยังไม่ได้ถูกผู้กำกับติงว่าอ้วนอะไรก็ยังโอเคค่ะ

ขอบคุณมากนะคะ